บอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงฮิตจริงนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูแล้วกัน
แต่ว่าเราไม่ได้พูดเรื่องเพลงนะ เราจะมาพูดเรื่องขนหัวลุกที่นักร้องท่านนี้เขาไปเจอมา อืม
อะคลิปขึ้นมาเลย ค่ะ คุณดอกรัก คุณ ผู้ชม ดอกรักดวง มาลาอะไปดูกันค่ะ คุณ ดอกรักใช่ไหม โหอันนี้ก็เป็นหมอลำชื่อดังมากเออจริง นะคะต้องบอก
เรือนขวัญพี่เขาเป็นอะไร อะ พี่ ดอกรัก เออเขา ร้องห่มร้องไห้พี่แจ๊ค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่คือศิลปินลูกทุ่งหมอลำพี่ดอกรักดวงมาลาค่ะที่ตั้งใจเดินทางนำเพลงน้ำตาแม่ค่ะ

หมอลำผู้ล่วงลับแม่ฮันนี่ศรีอาสาศรีอีสานไปร้องที่ศรีสะเกษเลยนะ
ตัวนะอยู่ดีๆน้ำตามันก็ไหลแบบไหลออกมาเองแบบนั้นเลยค่ะ ค่ะ
โดยพี่ดอกรักค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามและที่มาร้องเพลงให้แม่ฟัง
ที่เธอเดินทางมาไหว้แล้วก็ร้องเพลง
ซึ่งสองครั้งก่อนหน้านี้มันไม่มีอาการอะไรเลยนะ
ก็ปกติก็ร้องไปธรรมดา
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีอาการแปลกดังกล่าวเกิดขึ้น
คือร้องเพลงไปแล้วก็ร้องไห้ไปไม่ได้ร้องธรรมดานะ
เขาบอกร้องไห้เหมือนมันจะขาดใจพี่แจ๊ค
สุดไปเลยแต่ก็ยังสามารถร้องเพลงได้จนจบนะคะ
ส่วนตัวนะคะเชื่อว่าอาการดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าแม่ฮันนี่เนี่ย
เขารับรู้ว่าเราตั้งใจมาลองให้แม่ฟัง
ไปฟังเสียงนะคะของพี่นี่ค่ะของพี่ดอกรักกันดีกว่าค่ะ
เป็นความรู้สึกว่าเป็นพวังหรือแม่รับรู้หรือเปล่า
รับรู้แล้วว่าเรามาร้องเพลงให้ฟังแล้วนะ
เพราะว่าแต่ละครั้งก็จะบอกแม่ว่าเดี๋ยวถ้าหนูออกซิงเกิ้ลใหม่

แม่เขาเป็นศิลปินในดวงใจเลยนะ
เพราะว่าแกเป็นศิลปินที่ธรรมชาติ
สวยธรรมชาติร้องธรรมชาติ

ยังได้ทำการขอโชคขอลาบจากแม่ฮันนี่ด้วยนะคะ
ด้วยการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชค
บริเวณหน้าศาลค่ะมาฝากแฟนๆด้วยนะ

อันนี้เก้าเนอะเออนะคะ

คุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
บางทีเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นบางทีความรู้สึกมันอาจจะส่งไม่ถึง
แต่คนที่เขาร้องเพลงมันเหมือนมีอะไรบางอย่างไงมันโดนจิตโดนใจเขา

คุณผู้ชมยังไม่หมดค่ะเรื่องของตัวเลขยังไม่หมดจริง
ต่อกันที่เจ้าพ่อมนศิษย์คำสร้อยค่ะ
แต่รอบนี้ค่ะไม่ได้มาโชว์เลขลอตเตอรี่ที่ชื่นชอบแต่อย่างใดนะคะ
แต่ยกหน้าที่ให้คุณหลานชายตัวน้อย
คุณผู้ชมลองเปลี่ยนคนบ้านเผื่อจะได้แบบโชคดีขึ้น

บิ๊กค่ะรับหน้าที่เป็นผู้บอกตัวเลข

เออนะคะโดยพี่มนต์สิทธิ์ค่ะบอกไว้แบบนี้
ผมอะรถผมจอด ไว้ นี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
น้องบิ๊กเดินไปชี้ตัวเลขเฉยเลย
หรือว่างวดนี้หนึ่งธันวาคมจะออก
พร้อมกับบอกว่า โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไหนเลข ไหนลูก
ซึ่งในคลิปนี้ค่ะเลขป้ายทะเบียนรถก็คือ หนึ่ง
ดสาม ใช่แล้วถ้าสังเกตดูนะคะ
หลานเนี่ยน้องบิ๊กตะปบไปที่แปดสองตัวตรงก่ ลางเห็นไหม ใชนะ

ไอ้คำว่า แปดแปด นี่ฉันอ่านมา สามสี่ข่าวแล้วนะ
จริงตั้งแต่ ได้ยินมาแทบทุกวันเลยอะ
ว่าอะไรเรื่องตัวเลขมันเป็นเรื่องของสถิตินะพี่แจ๊คเนาะ

รวบรวมไว้ทั้งหมดนะคะนักคณิตศาสตร์ตัวยงก็คือพวกเราสามคนนั่นเองค่ะ